กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ
กระผมนายเกรียงศักดิ์ฝ้ายศรีงาม

จังหวัดอุดรธานีเขตเจ็ดพรรคเพื่อไทย
ท่านประธานที่เคารพครับ
การพิจารณางบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วงเงิน
ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันล้านบาทนั้น
ผมอยากเรียนท่านประธานว่า
ผู้นำรัฐบาล ก็คงหนีไม่พ้น

นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

มีความจำเป็นในการที่จะต้อง
ให้เกิดความเหมาะสม
ตามความจำเป็นและเป็นธรรม
เพื่อเกิดประโยชน์สูงสุด
ต่อพี่น้องประชาชนและประเทศ

เราทราบดีว่าจะต้องดูแลแก้ไขปัญหา

นำโดยท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

ท่านมักจะสร้างหนี้
กู้มาใช้กู้มาจ่าย
โดยไม่ก่อให้เกิดรายได้ขึ้นมา

เราเห็นว่ารัฐบาลนี้มีหนี้ครัวเรือนอยู่ สิบห้าจุดห้า ล้าน

แต่ตอนนี้ท่านประธานครับ
หนี้ทะลุไป สิบจุดห้า ล้านล้าน

ฉะนั้นการจัดสรรงบประมาณ
สร้างรายได้ให้ประชาชน
มีเงินทองเต็มกระเป๋า
การพัฒนาการศึกษาก็ต้องให้ก้าวหน้า
ด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยี
ก็มีความสำคัญจำเป็นยิ่ง
เพราะการพัฒนาประเทศชาติต้องพัฒนาคน
การพัฒนาคนดีที่สุดก็คือการพัฒนาการศึกษา
ท่านประธานครับผมได้ฟังท่าน นายกรัฐมนตรีมาตอบ
ผมไม่ค่อยสบายใจเพราะว่าแปดปีเศรษฐกิจไทยยังแย่
ต้องรีบแก้ไข ไม่ต้องไปโทษคนอื่นเขา
ไม่ต้องไปโทษว่าเป็นเพราะจำนำข้าว
ธกสเขาใช้หนี้หมดแล้วครับ ท่านต้องสร้างงานค้าขาย
สร้างรายได้กระตุ้นการท่องเที่ยวการส่งออก
ราคาพืชผลทางการเกษตร ข้าวอ้อย ยางมันสำปะหลัง
และพืชเศรษฐกิจอื่นต้องขึ้นราคา ราคาดีขึ้น
ไม่งั้นเครื่องยนต์เศรษฐกิจจะดับสนิททุกตัว
ดังเขาว่านะครับท่านประธาน
สำหรับงบประมาณของกระทรวงกลาโหม ซึ่ง ทางรัฐบาล
ได้จัดสรรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท
นั้น เราจะเห็นว่าแยกเป็น เหล่าทัพต่างๆนะครับ
แต่สิ่งที่ผมมาดูแล้วว่าเรามีงบคุกคาม
ผมก็งงเหมือนกันว่างบคุกคามเนี่ยใครคุกคาม
นะครับตั้งมายังไงการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์นี่
ก็พอจะลงไปดูได้ว่าการจัดซื้อเนี่ย
ของกองทัพบกซื้ออะไรบ้าง ก็เพื่อเสริมสร้าง
ศักยภาพของยุทโธปกรณ์ แต่ว่าโครงสร้างที่เราทำเนี่ย
งบประมาณของไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศ
ผมดูแล้วแต่ละโครงการเนี่ยไม่มีไม่น้อยนะครับ
อย่างทัพบกก็สิบหกโครงการ ทัพเรือ ก็สิบเอ็ดโครงการ
ทัพอากาศ สิบเก้า โครงการ
ซึ่งดูแล้วงบประมาณเนี่ยก็จะเป็นงบผูกพัน
ประมาณว่า ทำไม่เสร็จหรือไม่ได้ทำหรือทำอะไรอยู่
ก็มากองกองมาสุมอย่างเงี้ยผมอยากให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
นายกรัฐมนตรีเนี่ยชี้แจงหน่อยครับว่ามันเป็นยังไง
พี่น้องประชาชนผู้เป็นเจ้าของเงินเขาจะได้สบายใจว่า
ท่านไม่ได้ทำงบประมาณเพื่อส่วนใดส่วนหนึ่งเพื่อใครคนใดคนหนึ่งนะครับ แล้วสำหรับกองทัพไทยก็เช่นเดียวกันนะครับ
ไม่ได้ระบุว่าโครงการนี้จัดซื้อหรือไม่ แต่เป็นโครงการเสริมสร้าง กำลังกองทัพ
ส่วนมากก็จะเป็นงบผูกพัน ผมดูแล้วไม่สบายใจนะครับว่า
เช่นงบกำลังพลอย่างเงี้ย ส่งมาไม่มีรายละเอียด
งบรับก็เหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะรับลวงพางไปถึงไหน

มีรายละเอียดมา แต่การใช้จ่ายงบประมาณเนี่ย
ก็บอกว่าไม่โกง แล้วตรงไหนที่มันสามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่า
นอกจากท่านทำให้กระจ่างนะครับ ชี้แจงงบประมาณให้สามารถตรวจสอบได้
ให้โปร่งใสให้เป็นธรรมพี่น้องประชาชนเจ้าของงบประมาณ
ก็จะได้สบายใจนะครับอย่าลืมนะว่าท่านเนี่ย
ต้องใช้งบประมาณของแผ่นดิน
เงินแผ่นดินก็คือเงินของพี่น้องประชาชนของเราที่เสียภาษี
การใช้งบประมาณของกองทัพ
มีความจำเป็นทราบได้เพื่อความมั่นคง

ตอนนี้นอกจากแรงงานเถื่อน
นอกจากยาเสพติดทะลักเข้ามาเนี่ย
แล้วงบประมาณที่ใช้ไปเนี่ยคุ้มค่าไหม
งบรับของท่านไปทำอะไรอยู่
หรืองบที่ไม่รับเนี่ยท่านไปทำอะไรบ้าง
เหล่าทัพทุกเหล่าทัพเนี่ยต้องดูแลนะครับ

ทัพเรือก็ต้องดู ไมทะเลของท่าน
ทัพบกก็ต้องดูตะเข็บชายแดนในพื้นที่
ทัพอากาศก็ต้องมีการดูแล
แต่สิ่งที่เห็นชัดเจนได้ยินเสมอว่าในสังคมนี้ก็คือว่า

ท่านก็ทราบแล้วยังไม่มีเครื่องยนต์
แล้วจะใช้เครื่องยนต์รุ่นไหนยังไง

ในฐานะที่ผมเป็นรองประธานกรรมาธิการทหารคนที่หนึ่ง

พาผมไปดูหน่อยอู่ต่อเรือที่อู่ฮั่น
มันเป็นยังไงทำไมแพงจังเลย
ราคาสามหมื่นล้านเนี่ย

เขาต่อยังไงก็อยากดูเหมือนกัน

อย่างเงี้ยนะครับรถถังอย่างเงี้ยนะครับ
มันทำไมถึงมีความจำเป็นยังไงบ้าง

โรนเนี่ยเป็นงบประมาณที่เราใช้น้อย
แต่ศักยภาพเนี่ยสูงมาก

ที่ยูเครน รัสเซีย
คนที่ปราบรถถังของรัสเซียได้ก็คือโดรนเนี่ยนะครับ ใช้งบประมาณไม่แพง
มีปัญหาเรื่องผลตอบแทนต่างตอบแทนหรือเปล่า
ผมก็อยากฟังจากเหล่าทัพและกองทัพไทยด้วย
ยังไงก็ฝากไว้นะครับถ้าท่านนายกรัฐมนตรีมีสิ่งที่ท่านสามารถชี้แจงกับพี่น้องประชาชนในการจัดซื้อยุทโธปกรณ์
ก็ขอให้ชี้แจงกับพี่น้องประชาชน ผู้เป็นเจ้าของเงิน งบประมาณของแผ่นดินด้วยครับ